ยังเปียกอยู่มาเสียบปลั๊ก
ไฟก็เลยเกิดลัดวงจรนะคะ
เป็นเหตุให้ไฟไหม้บ้านและคลอกตัวเองเสียชีวิต
ซึ่งเจ้าหน้าที่จะได้สืบสวนหาสาเหตุของเพลิงไหม้ที่แท้จริงต่อไปค่ะ